ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะความแม่นความแม่นที่ว่าคืออะไร
เหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนึงเขาสร้างความเดือดร้อนไปทั่วเลย
ชาวบ้านแถวนั้นนะบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้ว
พฤติกรรมของเขาคืออะไรอะปาก้อนอิดใส่ท่อน้ำ
แล้วสิ่งที่ตามมาเป็นยังไงแม่นไม่แม่นลองดูหน่อยค่ะ
โอ้โหน้ำเจิงเลย ใช่ค่ะ
เห็นไหมจังหวะนี้ที่เดินเข้ามาระยะห่างสักประมาณเท่าไหร่อะดอม
สักเมตรสองเมตรนะ ใช่ประมาณนี้ไม่เกินนะคะ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านลูกโป่งเนี่ยจับได้
นี่คือพิกัดอยู่ตรงริมถนนอูทองนะคะ
หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิที่อยุธยาโอ้โห
ก้มหยิบก้อนอิดคือก้อนอิดนั้นวางทับทับป้าย

ร้านนี้เคาะร้ายจริง
อันนี้อีกมุมหนึ่งพี่เบิร์ตดูหยิบเสร็จแล้วปั๊บ
นี่ เฮ้ยเขาโมโหอะไรมา
นี่ไงนี่คือคำถามค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาโมโหท่อน้ำตรงนั้นเหรอ
เออไปทำอะไรให้พี่เดินสะดุดหรือยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ตอนประมาณบ่ายสามโมงแล้วเนี่ยเอาให้ดูค่ะ
ระยะห่างเมตรสองเมตรตรงนี้คว่างก้อนอิดไปโป๊ะเดียว
ท่อปลาปลาแตกน้ำพุ่งมาเลยนะคะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ น่าจะเป็นคนสติไม่ดีแหละเขาก่อความวุ่น
วายหลายครั้งเหลือเกินพอตำรวจจับตัวไปมันเหมือนเหมือน
เดิมเลยอะจับตัวไปแป๊บนึงก็ปล่อยตัวออกมาแล้วก็
สร้างความเดือดร้อนร้านรวงต่างหอพักแถวนั้นเขาภาวะไง
ไม่รู้ว่ารอบนี้มาปลาท่อน้ำปลาปลาแตกแล้วใช่ไหม
รอบหน้าก้อนอิดนี้จะปลาหัวของชาวบ้านหรือเปล่า
อยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อยแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาอย่างน้อย